เอาละครับเราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้ด้วยเรื่องของครูจอมทรัพย์กันเลยก็แล้วกันนะฮะ
เป็นข่าวดังมากนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครูจอมทรัพย์หรือว่านางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
ปัจจุบันอายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะ เคยตกเป็นจำเลยคดีขับรถชนคนตายเมื่อปีสองห้าสี่แปด
ที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม ค่ะ คดีเนี่ยไปถึงศาลฎีกานะฮะศาลฎีกาพิพากษาเมื่อ ยี่สิบสี่ กันยายนปี ห้าหก
ตัดสินจำคุกสามปีสองเดือน จนเมื่อสามเมษายนปีห้าแปดได้รับพระราชทานอภัยโทษออกมาจากเรือนจำที่นครพนม
รวมแล้วถูกโทษจำคุกไปหนึ่งปีหกเดือนแต่พอพ้นโทษออกมาครูจอมทรัพย์ได้ยื่นเรื่องขอความเป็นธรรม
ร้องขอให้กระทรวงยุติธรรมรื้อฟื้นคดีใหม่ ถูกต้อง ค่ะบอกว่าตัวเองตกเป็นแพะ อืม
บอกว่าเนี่ยมีคนที่มารับแล้วเนี่ยว่าคนนี้เขาคือคนขับรถชน
โอ้โหแล้วตอนนั้นกระแสเรื่องนี้เนี่ยโจมตีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแบบ
จมดินใช่บอกว่าโอ้โหเนี่ยชีวิตของครูคนหนึ่งใช่ไหม
เขาต้องสูญเสียหน้าที่ทางราชการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง
เพราะต้องตกเป็นแพ้ในคดีขับรถชนคนตาย
แล้วถ้าเดินหน้ารื้อฟื้นคดีได้เพราะเขามีผู้ต้องหาตัวจริงมาแล้วนี่

แต่ตรวจสอบไปตรวจสอบมาสิ่งต่างเหล่านี้ที่ครูจอมทรัพย์นำมาอ้าง
พยานบุคคลก็เท็จค่ะสร้างเรื่องขึ้นมา
พยานหลักฐานที่มีทั้งหมดคือมันเป็นเรื่องโกหกหมดเลย
ถูกต้อง โดยเฉพาะนายสับวาปี ที่ครูจอมทรัพย์บอกว่าเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญเลยเนี่ย ค่ะ อืม
คนนี้คือคนขับรถชนคนตายตัวจริง

แต่พอถึงเวลาที่เขาจะต้องขึ้นเบิกความกันในชั้นศาลชั้นอะไรต่างนานาเนี่ย

แล้วก็มีการตรวจสอบจนพบว่า
ตกลงแล้วไปจ้างนายสับวาปีมาด้วยเงินสี่แสนบาทให้มารับผิดแทน
เพื่อจะรื้อฟื้นคดี รวมแล้ว ครูจอมทรัพย์นางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
ร่วมกับพวกเนี่ยทั้งหมดเจ็ดคนนะฮะในการที่จะสร้างเรื่องเพื่อขอรื้อฟื้นคดีขึ้นมา
แล้วพอคดีเรื่องนี้ชัดแล้วว่าเป็นการรื้อฟื้นคดีแบบเท็จหาแพะมาแลกกับแกะอะไรประมาณอย่างนี้
ก็เลยถูกเจ้าหน้าที่ยื่นฟ้องเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการเนี่ยแหละฮะให้การเท็จต่อสารอะไรพวกนี้นะ
วันนี้ครับ คดีนี้ศาลจังหวัดนครพนมนัดฟังคำพิพากษานะฮะเป็นศาลชั้นต้นนะครับ
คดีที่ครูจอมทรัพย์ร่วมกับพวกอีกเจ็ดคนตกเป็นจำเลยฐานความผิดเกี่ยวกับการเบิกความเท็จ
แจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน ร่วมกันแจ้งเจ้าพนักงานจดข้อความอันเป็นเท็จและซ่องโจรนะฮะกร
ที่ร้องเรียนขอรื้อฟื้นคดีอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟังนะครับ
วันนี้ศาลมีคำพิพากษาว่านางจอมทรัพย์มีความผิดจริงนะฮะให้จำคุกแปดปีโดยไม่รอลงอาญา
และพิพากษาจำคุกผู้ร่วมขบวนการอีกสี่คน
คือนายสุริยานวลเจริญหรือครูอ๋องเพื่อนสนิทหัวหน้าทีมที่ไปจ้างพยานเท็จเนี่ย
คนนี้ถูกจำคุกเจ็ดปีเก้าเดือน
นางทัศนีหานพยักษ์ถูกจำคุกสองปีสิบเก้าเดือน
นางทองเรศวงศรีชาพยานปากสำคัญ
ที่เคยออกมายืนยันว่าครูจอมทรัพย์ไม่ได้ขับรถชนคนตายนะเนี่ยนะ
แล้วก็นายนิรันดิ์แสนเมืองโคตรอีกคนนึงอันนี้เป็นอดีตสามีครูจอมทรัพย์
สองคนนี้ถูกจำคุกนะฮะ นางนางทองเรศเนี่ยโดนสองปีสิบสองเดือนนายนิรันดร์โดนสองเดือน
ส่วนนางสาววาสนาเพชรทองหลานสาวครูจอมทรัพย์นายเสน่ห์สุพรรณและนางรจนาจันทรัตน์
เพื่อนสนิทครูจอมทรัพย์จำเลยอีกสามคนสามคนนี้สารมีคำสั่งยกฟ้องนะฮะ
ซึ่งหลังจากศาลมีคำพิพากษาศาลชั้นต้นแล้วทนายของครูจอมทรัพย์ก็ ยื่นเรื่อง ขอประกันตัวต่อศาล
เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวนะฮะทนายของครูอ๋องด้วยนะครับ
ก็ใช้หลักทรัพย์เงินสดคนละห้าแสนบาท สารพิจารณาเห็นว่าคดีนี้มีโทษหนัก
ก็เลยให้ไปรอยื่นเรื่องคำร้องขอประกันตัวในชั้นศาลอุทธรณ์นะครับ
ซึ่งตามขั้นตอนแล้วก็ต้องรอวันพรุ่งนี้
ก็ส่งตัวทั้งสองเข้าเรือนจำกลางจังหวัดนครพนมไป
อีกสามคนคือนางทัศนีนางทองเรศ และนายนิรันดร์สารให้ประกันตัวนะครับ
ใช้ตำแหน่งของญาติเป็นหลักประกันไปวงเงินคนละหนึ่งแสนบาท
ความจริงก็ต้องเรียกนางจอมทรัพย์แล้วนะเป็นครูจอมทรัพย์ไม่ได้แล้ว
เพราะไม่ได้เป็นครูแล้วไงนะคะโดนคดีไปแบบนี้